สิ่งที่จะต้องระวังเสมอก็คืออุบัติเหตุบนท้องถนน
หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุก็คือการขับรถเร็วเกินกำหนด
โดยที่ผ่านมาในการแก้ปัญหานี้ก็มักจะถูกวิจารณ์นะครับ
ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
นั่นก็คือรถที่วิ่งเร็วเกินกำหนดไม่ถูกจับ
ซึ่งกรมการขนส่งทางบกก็ใช้เวลาในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะครับ
ซุ่มตรวจการใช้ความเร็วของรถโดยสารสาธารณะและรถบรรทุก
ซึ่งก็พบว่ามีรถที่ใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเป็นจำนวนมาก
ติดตามเรื่องนี้จากคุณขวัญโมชาครับ
กล้องเลเซอร์ตรวจจับความเร็วที่จับภาพได้ไกล แปดร้อย เมตร
เป็นอุปกรณ์ที่กรมการขนส่งทางบก
นำมาสุ่มจับความเร็วของรถโดยสารสาธารณะและรถบรรทุก
ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบก
ได้ลงพื้นที่ถนนสายเอเชียที่มีปริมาณรถหนาแน่น
ทีมข่าวมีโอกาสได้ร่วมสังเกตการ
ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาถึงเที่ยงวัน
ระยะเวลาไม่ถึงสามสิบนาที
เจ้าหน้าที่ก็สามารถถ่ายภาพรถบรรทุก
ที่ใช้ความเร็วเกินกำหนดได้
ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
พบรถโดยสารสาธารณะและรถบรรทุก
ใช้ความเร็วเกินกำหนดรวม ห้าร้อยยี่สิบสาม คัน
เป็นรถบรรทุกส่วนบุคคล หนึ่งร้อยหกสิบสาม คัน
รถบรรทุกไม่ประจำทาง หนึ่งร้อยสิบสี่ คัน
รถตู้โดยสารประจำทาง แปดสิบแปด คัน
รถตู้โดยสารไม่ประจำทาง เจ็ดสิบแปด คัน
รถโดยสารประจำทาง สี่สิบสี่ คัน
และรถโดยสารไม่ประจำทาง สามสิบหก คัน
ปัจจุบันนี้ผมว่าน่าจะลดลง

การที่กฎหมายเราเข้มขึ้นหน่อย
แล้วก็อีกอย่างออกการออกตรวจจับความเร็ว
นี่ก็คือถี่ขึ้นจัดทุกวัน
จากการเฝ้าสังเกตการณ์ของทีมข่าว
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง

ทำความเร็วเกินกำหนดสามคันครับ
ซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะมีการนำข้อมูลที่ได้ไปลงระบบกลาง
เพื่อเรียกผู้กระทำผิดมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ใบนี้นับเป็นคลังข้อมูลสำคัญทั้งหมด
ที่เจ้าหน้าที่บันทึกภาพได้ในการลงพื้นที่สุ่มตรวจครั้งนี้
ซึ่งระบบจะประมวลผลและสรุปจำนวนรถที่ทำความเร็วเกินกำหนด
ขึ้นบนหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบนี้ครับ
ในรายละเอียดจะระบุวันเวลาและสถานที่ที่บันทึกภาพชัดเจน
ที่สำคัญคือระบุความเร็วที่ใช้ในการขับขี่
อย่างรถตู้โดยสารหมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์ สองเจ็ดสองเก้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคันนี้
มีการใช้ความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขณะที่การอนุญาตให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งต่อให้กับฝ่ายเปรียบเทียบปรับของกรมการขนส่งทางบก
ดำเนินการหาผู้ครอบครองรถเพื่อเรียกให้มาเสียค่าปรับ
ซึ่งจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์
รถโดยสารสาธารณะและรถบรรทุกที่ใช้ความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด
จะมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาท
และหากพบเห็นรถโดยสารสาธารณะขับรถประมาทและหวาดเสียว
ใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือเอาเปรียบผู้โดยสาร
สามารถแจ้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะหมายเลข หนึ่งห้าแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน